ส่วนเรื่องนี้ที่อุบลราชธานี

อยู่ดีมีผู้ชายวัยรุ่นคนหนึ่งนะอายุประมาณ๑๙
วิ่งหอบเป็นแบบห่ออะไรสักอย่างอะ

โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์อุบลราชธานี
ในห่อนั้นคือเนี่ยวิ่งถือห่อนี้ไปใช่ไหม

หอบเอาศพเด็กทารกไปในโรงพยาบาลแต่ตัวเองก็ไม่ได้หนีไปไหนก็นั่งอยู่ตรงนั้นนะ
ผู้ชายวัยรุ่นคนนี้เขาอ้างว่าเขาก็เดินอยู่ในซอย
มีวัยรุ่นชายหญิงขี่รถจักรยานยนต์มา ยื่นทารกให้แล้วเขาก็รับมาโดยตกใจ

แล้วพอพอเขาเปิดออกมาดูอ้าวเป็นศพเด็กก็เลยรีบมาโรงพยาบาล

แต่คำกล่าวอ้างนี้เจ้าหน้าที่บอกว่ามันก็แปลกมากอะ
เออมันมันดูเป็นเหตุการณ์ที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นเนาะ
คุณผู้ชมคิดว่ายังไงคะบ้างเขาก็มองว่าเอ๊ะหรือว่าผู้ชายคนนี้คือพ่อเด็กเองหรือเปล่า
หรือยังไงเกี่ยวข้องกับเด็กทารกคนนี้ไหม อืม
คนก็บอกว่าอาจจะจริงก็ได้อยู่ดีก็รับของเข้ามาด้วยความตกใจอะไรแบบนี้
เพราะว่าตอนที่เอาศพมาที่โรงพยาบาลก็ไม่ได้มีท่าทีแบบหนีไปไหนอะไรอย่างนี้ใช่ไหม

นี่นะคะอันนี้คือภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์อุบลราชธานีนะคะตีหนึ่งเมื่อวานเนี่ยค่ะ
อย่างที่เห็นก็คือผู้ชายวัยรุ่นคนนี้วิ่งลงมาจากรถ

ในนั้นคือศพเด็กทารกเข้าไปในห้องฉุกเฉิน
วางบนรถเข็นแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่โรงพยาบาล
พอเจ้าหน้าที่ตรวจสอบพบว่าเป็นศพเด็กทารกเนี่ยค่ะ
ตอนแรกไม่มั่นใจว่าเสียชีวิตแล้วจริงหรือไม่
ก็พยายามจะนำเครื่องช่วยหายใจมาใส่ให้เด็กนะคะ

แล้วเหมือนกับพยายามติดต่อใครสักคน
นี่นะคะจังหวะที่เห็นไหม
ห่อศพเด็กทารกบนรถเข็น เจ้าหน้าที่ก็ต้องนำเข้าไปตรวจสอบ
ตำรวจสพเมืองอุบลราชธานีก็ต้องมาร่วมตรวจสอบด้วยค่ะ

ผู้ชายวัยรุ่นคนนี้ก็คุยกับตำรวจนะ
ก็ยินยอมให้ตำรวจสอบปากคำนะคะ
มีการลงบันทึกใบแจ้งความเอาไว้
ส่วนผลการชันสูตรศพทารกศพนี้เบื้องต้นนะคะนี่คือศพทารกเพศหญิง
อายุคันยี่สิบแปดสัปดาห์ เสียชีวิตไม่รู้สาเหตุ
ถูกบรรจุอยู่ในถุงพลาสติกสีแดง ห่อด้วยเสื้อแขนยาวสีน้ำเงินอีกชั้นหนึ่ง
อันนี้สำคัญว่าต้องตรวจสอบให้ชัดค่ะว่าเด็กเสียชีวิตก่อนคลอดหรือหลังคลอดนะคะ
ศพของเด็กทารกก็ต้องให้ทางเจ้าหน้าที่มูลนิธิการกุศลรับไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อ
เพราะไม่รู้ว่าใครคือพ่อคือแม่
ก็เป็นคลิปนี้แหละแล้วก็มีข้อความบอกว่า
ตามหาพลเมืองดีนำเด็กทารกถูกทิ้งส่งโรงพยาบาลเข้าให้ข้อมูลเข้าพบพนักงานสอบสวน
เหตุการณ์เกิดขึ้นรุ่งเช้า ยี่สิบห้า มิถุนายน
นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นค่ะทีนี้ทีมข่าวของเราตรวจสอบให้นะคะ
ทีมข่าวของเราตรวจสอบจนได้ข้อมูลมาว่า
คือเหตุการณ์เนี้ยมันเกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีใช่ไหมคะ
ก็ต้องไปคุยกับทางตำรวจสพเมืองอุบลราชธานีนั่นแหละ
ก็น่าจะได้ข้อมูลที่ชัดเจนมากที่สุด
ก็เลยไปถามจากร้อยเวร
ร้อยเวรให้ข้อมูลว่าผู้ชายวัยรุ่นตามคลิปเมื่อสักครู่อะค่ะที่วิ่งหอบศพเด็กทารกไปโรงพยาบาลนะคะ
ชื่อนายเอกพลสุธรรม อายุสิบเก้าปี
เวลาประมาณตีหนึ่งเมื่อวานเขาก็เดินอยู่ในซอยสุขาสงเคราะห์
อำเภอเมืองอุบลราชธานีไปซื้อน้ำแข็งหลอด

แล้วมีวัยรุ่นชายหญิงขี่รถจักรยานยนต์มามาจอดตรงที่เขาเดินอยู่พอดีเลย
แล้วยื่นถุงสีแดงให้คือยัดใส่มือ
แล้วก็พูดว่าเอานี่ไป

นายเอกพลบอกว่าผมก็รับมาไม่ทันตั้งตัว
วัยรุ่นชายหญิงคู่นี้ก็ขี่รถจักรยานยนต์หนีไปเลย

แบบงง เวออยู่แบบนี้เปิดถุงดูอ้าวเป็นศพเด็กทารกตกใจมาก
เรียกแกรปค่ะให้ไปส่งที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ในเมืองอุบลนะคะ
แล้วก็แจ้งตำรวจแล้วก็คุยกับตำรวจเนี่ย
นายเอกพลคนนี้ตามภาพในกล้องวงจรปิดเขาบอกว่าเหตุการณ์มันเป็นแบบนี้
ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไป ในซอยสุขาสงเคราะห์ตามข้อมูลของนายเอกพลวัยรุ่นคนนี้ค่ะ
ไปคุยกับคนในซอยนะคะแล้วก็เอารูปนายเอกพลให้คนในซอยดูนะคะ
คนในซอยบอกว่าไม่รู้จัก ไม่เคยเห็นมาก่อนเนี่ยค่ะเราส่งติกิติศักดิ์วิรชัยเจริญสุขนักข่าวของเราลงพื้นที่ไป
คืนวันเกิดเหตุคนในซอยบอกว่าก็ไม่ได้ยินเสียงหมาเห่าหมาหอนนะเพราะปกติแล้วเนี่ยถ้ามีคนเดินเนี่ยมันจะมีเสียงหมาเห่า
ร้านค้าหน้าปากซอย ก็บอกว่าไม่เคยเห็น ไม่มีใครเคยเห็นนายเอกพลคนนี้เลยอะค่ะ
แต่มีอยู่คนหนึ่งคุณผู้ชมคะ นางสาวทันชนกอายุยี่สิบเอ็ดปีเป็นพนักงานร้านซักผ้า บอกว่าอุ๊ยดูรูปแล้วมันคุ้นนะ
ในเอกพลคนนี้คุ้นมากเลยเหมือนเคยเอาผ้ามาซักที่ร้านจำโครงหน้าทรงผมแววตาได้
เห็นครั้งล่าสุดนะนู่นเดือนก่อน เอาผ้ามาซักมาคนเดียวก็ไม่รู้ว่าเขาพักอยู่ที่ไหน
ส่วนเรื่องที่นายเอกพลบอกว่าเจอวัยรุ่นชายหญิงขี่รถจักรยานยนต์มายื่นถุงที่มีศพเด็กทารกให้เนี่ยนะ
นางสาวทันชนกบอกว่า มันจะเป็นไปได้เหรอ มันจะเป็นไปได้เหรอถ้าเกิดคนมายื่นถุงให้แล้วไม่รู้จักมาก่อนเป็นคุณคุณจะรับเหรอ
มันอาจจะเป็นสิ่งของผิดกฎหมายอะไรก็ได้ไงเนอะเป็นใครใครจะกล้ารับ
เธอก็เลยตั้งข้อสังเกตเอาไว้ว่าเอ๊ะนายเอกพลคนนี้เป็นพ่อเด็กหรือเปล่า
หรือเกี่ยวข้องอะไรกับศพเด็กทารกนี้หรือเปล่า
เหมือนเหมือนเคยเคยเห็นเขาผ่านผ่านอยู่ค่ะแต่ว่าก็ไม่มั่นใจว่าใช่คนเดียวกันไหม
เพราะว่าเดี๋ยวนี้คนใส่หน้ากากเนาะก็ดูไม่ชัด
เหมือนโค้งหน้าค่ะโค้งหน้าใช่เพราะว่าปกติแล้วลูกค้าที่ร้านอะ
หนูจะจำได้ทุกคนเพราะหนูอยู่ร้านซักผ้าเนอะ
หนูจะจำลูกค้าได้ทุกคนแต่ว่าน่าจะเคยมาซักแต่ว่าผ่านผ่าน
ใช่ค่ะใช่เพราะว่าคนแถวนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกทำงานตอนกลางคืนเนอะใช่ค่ะ
แล้วก็เขาทำงานตอนกลางคืนเขาก็จะมาซักผ้าตอนดึกอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็จะมาฝากผ้าไว้มันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะรับถุงจากคนแปลกหน้าค่ะ
เพราะว่าถ้าเป็นส่วนตัวหนูเองหนูก็จะคิดว่าเขาเอายาบ้ามายื่นให้ใช่ไหม
แล้วทีนี้ถ้าเรารับมาเผื่อเขามาทำร้ายร่างกายเราทีหลังเราจะทำยังไงอะไรอย่างนี้ค่ะ
ซึ่งปกติคนเราเนี่ยก็จะไม่รับของจากคนแปลก ใช่ค่ะ

ไม่เคยค่ะไม่เคยไม่เคยมีประเด็นนี้
คุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงบ้างคะเชื่อวัยรุ่นคนนี้ไหมหรือว่าตั้งข้อสังเกตเหมือนกับคุณพี่ผู้หญิงท่านนี้ไหม
ทีมข่าวของเราก็เลยงั้นเอาอย่างนี้ก็แล้วกันลองโทรถามนายเอกพลให้มันสิ้นเรื่องสิ้นราวสิ
มีเบอร์เหรอคะ มีเบอร์สิคะเพราะว่าเขาทิ้งเบอร์ไว้ให้กับตำรวจติโทรเลยติโทรหา อ๋อ
ติดต่อได้นะคะแต่ไม่รับสายเดี๋ยวลองดูนะคะว่าติบอกผมโทรจริง
แสดงว่ามันเห็นเบอร์แปลกมันจะไม่รับเลยนะ
ไม่มีคนรับสายนะคะโทรติดนะคะเนี่ยค่ะไม่มีคนรับเลย ส่วนชื่อ นายเอกพลสุธรรมที่ให้ไว้กับตำรวจ ค่ะ
ตำรวจตรวจสอบว่าชื่อนามสกุลนี้มีอยู่ในทะเบียนราชจริงนะคะ มีตัวตนจริง ก็คือมีตัวตนนะ
มีเบอร์โทรศัพท์นี้จริงแต่ติดต่อไม่ได้ ตอนนี้ก็ต้องตามตัวมาสอบปากคำเพิ่มนะคะ
เพื่อหาข้อเท็จจริงให้มันชัดนะคะส่วนศพของเด็กทารกก็ต้องรอผลชนะสูตรอย่างละเอียดนะคะ
ว่าเสียชีวิตก่อนหรือหลังคลอดนะคะคุณผู้ชมก็แนะนำมาว่าตรวจ ดี เอ็น เอ ก็รู้
ว่าศพเด็กทารกนี้เป็นลูกใครยังไงตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะตรวจให้แต่ว่ามันอาจจะใช้เวลา
เรื่องของการตรวจดีเอ็นเอด้วยนะคะตอนนี้เนี่ยตำรวจบอกว่า
งั้นเดี๋ยวไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดจุดที่นายเอกพลกล่าวอ้างว่ามีวัยรุ่นชายหญิงยื่นถุงให้
แล้วก็มีศพเด็กอยู่อะค่ะเดี๋ยวจะไปไล่ดูหน่อยซิว่ามันมีเหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นจริงไหม
แล้วก็เดี๋ยวจะไปตรวจสอบเบอร์โทรศัพท์เพิ่มเติมด้วยนะคะเพราะเบอร์มีจริงโทรไปโทรติดแต่มันไม่มีคนรับสายเลย
ก็ไปตรวจสอบได้นะทางค่ายโทรศัพท์ต่างว่าใครเป็นคนจดทะเบียนชื่อเบอร์นี้เอาไว้